ลงไปที่พัทลุงนะครับมีเหตุการณ์ที่มีผู้ชายคนหนึ่งครับก็ ขี่รถตระเวนเก็บดอกเบี้ยรายวัน ในในพื้นที่หลายอำเภอของพัทลุง จู่ๆมีคนร้ายสี่คนปิดบังใบหน้าครับขี่รถกันมาสองคันตามประกบทำร้าย จนเขาล้มลงแล้วก็เอากระเป๋าเงินที่มีเงินอยู่ ห้าหมื่น บาทแล้วก็หลบหนีไปเลย นะฮะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะโอ้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้เองสักประมาณหกโมงยี่สิบนาทีครับ
ตำรวจสพโคกชะงายรับแจ้งว่ามีคนร้ายใช้ไม้เป็นอาวุธทำร้ายร่างกายแล้วก็ปล้นทรัพย์นะฮะ
ในพื้นที่นะครับในพื้นที่พัทธลุงนี่แหละนะฮะ
ในจุดเกิดเหตุก็ไปพบนายสุเมฆบุญมาอายุยี่สิบสี่ปีครับ
ถูกคนร้ายใช้ไม้ตีที่ลำตัวศีรษะแล้วก็แขนก็บาดเจ็บเนี่ยฮะ
แดงไปหมดเลยนั่งรอเจ้าหน้าที่
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ของเขาฮอนด้าสีดำล้มอยู่ในจุดเกิดเหตุคันนี้นะครับ
สอบส่วนทราบว่านายสุเมฆนั้นประกอบอาชีพเป็นคนเก็บดอกเบี้ยรายวัน
หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าแก๊งหมวกเหล็กครับ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะนี่นายสุเมฆนะ
นายสุเมฆเนี่ยได้ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากจังหวัดตรังมา
ระเวนเก็บดอกเบี้ยเป็นเงินกู้รายวัน
ก็เริ่มเก็บมาในเขตพื้นที่ของอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังเรื่อยมา
แล้วก็มาที่อำเภอป่าพยอมอำเภอศรีบรรพฤษอำเภอควนขนุนอำเภอเมือง
แล้วก็อำเภอศรีนครินของจังหวัดพัทธลุง
คือไล่มาเรื่อย ไล่มาเรื่อยตามรายทางกว่าหนึ่งร้อยรายที่เป็นลูกหนี้เนี่ย
เงินมาสัก สี่หมื่นห้าถึงห้าหมื่น บาทเต็มกระเป๋าเลยครับ
ระหว่างที่นายสุเมฆนั้นขี่รถจักรยานยนต์เดินทางกลับที่พักที่ตรัง
ข้างทางเป็นสวนยางหมดเลยไม่มีบ้านผู้คนเลย
มีคนร้ายสี่คนใช้ผ้าขาวม้าคลุมศีรษะปิดบังใบหน้ากันมา
ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนกันมาไม่ทราบยี่ห้อไม่ทราบทะเบียน

เข้าไปปิดด้านหน้าปิดด้านหลัง
แล้วหนึ่งในคนร้ายที่นั่งซ้อนท้ายมาเนี่ย
ใช้ไม้กระหน่ำตีจนเขาล้มลงกลางถนนพร้อมกับรถ
แล้วคนร้ายที่เหลือก็เอากระเป๋าเงินที่เขาสะพายอยู่

พร้อมกับเอากุญแจรถไปด้วย
คือไม่ให้ขับตามไม่ให้หนีด้วย

เบื้องต้นก็เชื่อว่าคนร้ายทั้งสี่คนนั้นน่าจะติดตามเข้ามาสักพักหนึ่ง
เพราะว่ารู้ว่าเขามีเงินรู้เส้นทางของเขา
แล้วก็จะมีการเร่งสืบสวนติดตามคนร้ายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ไม่รู้ว่าเป็นคนร้ายต้องการแค่เงิน
หรือว่าเป็นกลุ่มลูกหนี้ต้องการจะเอาเงินคืนไปหรือเปล่าไม่ทราบ